ส่วนชายคนนี้น่าจะต้องการกางเกงชั้นในตัวใหม่ครับ
เขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เลือกหยิบ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าบุษยมาศครับ
เอามาโพสต์เอาไว้เห็นถึงพฤติกรรมของชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
ปุ๊บก็ตรงมาที่ราวแขวนผ้าแล้วก็ลงไปเลือกหยิบเลือกหยิบอย่างสบายใจแล้วก็ใจเย็นครับ
หยิบได้ไม่รู้กี่ตัวแต่ก็ขับหนีไปอย่างสบายใจเหมือนกัน
เจ้าของคลิปยังมีข้อความด้วยนะว่า
มันมาอีกแล้วคนแบบนี้โดนลักกกนรอบที่สองแล้ว
รอบแรกเพิ่งมาเมื่อไม่นานรอบนี้เป็นของพ่อ
นี่มายืนเลือกเหมือนเป็นร้านขายกรกนเลย
แล้วรอบนี้เห็นทะเบียนชัดเจนสงสารฉันเถอะ
บ้านฉันพื้นที่จำกัดไม่มีที่จะตากแล้วจริงๆ
จะตากกลางวันก็เกรงใจคนผ่านไปผ่านมา
กราบล่ะอย่าแวะบ้านฉันอีกเลยนะ
นี่เขาขอไว้เขาวอนไว้วอนกับไอ้โจรคนนี้
จุดเกิดเหตุตรงนี้อยู่แถวบ้านลุ่มดงกระเบาคุณผู้ชม

เจ้าของโพสต์ยังบอกอีกว่าผู้ก่อเหตุมารอบที่สอง
รอบแรกไอ้กางเกงในที่เอาไปนะเป็นของเธอเองนี่แหละ
แต่รอบหลังเนี่ยเป็นของพ่อเธอ นี่เอาทั้งกางเกงในชายอืม
และกางเกงในหญิงเลย พอโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ในโซเชียลครับ
คนก็สนใจกันเยอะครับมาคอมเมนต์กันบางคนบอกว่าโอ้ยโดนเหมือนกัน
โดนแบบนี้เหมือนกันดูแล้วเหมือนลักษณะว่า
คนที่ปีนเข้าไปในบ้านแล้วโดนมาหลายบ้านแล้ว
บางคนก็บอกว่าสงสารโจรเพราะกางเกงในตัวนั้นเป็นของพ่อผู้โพสต์
ที่สำคัญคุณผู้ชมทะเบียนเห็น ชัดเหมือนกันนะ ค่ะ อ๋อ
ครับ จากเหตุการณ์นี้เนี่ย ค่ะ
ก็ไม่น่ามีใครมาตากผ้าหน้าบ้านอีกเลยฮะ
ก็น่าจะไปตากหลังบ้านหรือบางทีก็อาจจะไม่ตากละ
อาจจะไปเอาเข้าเครื่องอบแทนนะ แต่ว่าชาวบ้านก็ขอนะ
เจ้าหน้าที่มาเข้มงวดกวดขันหน่อย เออมาลาดตระเวนหน่อยนะฮะ ค่ะ
ในช่วงยามวิการเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวโจรมันย่ามใจ
ไม่งั้นคนแถวนั้นไม่มีกางเกงในใส่แล้วมั้งเนี่ย